เอาละค่ะคุณผู้ชมใครง่วงอยู่ดูข่าวนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้วงการลูกทุ่งเนี่ยแทร่ซ้องร้องเพลงต้อนรับคู่จิ้นคู่ใหม่
เบิ้ลปฐุมราชกับกล้องห้วยไร่
คุณผู้ชมเขาหวานกันมากไม่เชื่อไปดูคลิปนี้โลดจ้า
รักกันมากครับรักกันมาก

จริงปะเนี่ย

เอาล่ะค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องขยี้ตาไม่ได้ตาฝาดเดี๋ยวให้ดูยาวๆว่าที่มาที่ไปทำไมถึงได้
แล้วเขาจุ๊บกันแรงมากดิฉันตัวสะดุ้งเลย
เธอหน้าแดงเธอเขินน่ะ ฉันว่าคนที่จุ๊บกันเองเขาก็เขิน เขินจริงๆนะคะ คุณผู้ชม

เพราะเบิ้ลกับกล้องเนี่ยเขาจุ๊บกันโชว์ออกกล้องบันเทิงไทยรัฐไปเลยค่ะ

ยงแบบ จุ๊บเลย เออ เหตุเกิดที่ไหนรู้ไหมคะ งานฟุตบอลการกุศลนะ ภาพให้อยู่นั่นน่ะ

หนุ่มนักร้องลูกทุ่งเขารวมตัวกันมาฟาดแข้งที่สนามฟุตบอลออลสตาร์
นวลจันทร์ห้าสิบค่ะพี่ต้าพาราดอกก็มานะคะ
เขานำรายได้ไปช่วยสร้างพระธาตุเจดีนะคะที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ศิลปินก็มีเน็กนรุพลลำเพลินวงศกรพี่ไผ่พงศธรก็มาเถอะ

ฉันอยากให้ดูภาพพี่ไผ่ดิฉันส่องตั้งนานว่าพี่ไผ่หรือเปล่า

ไผ่ ไผ่ ไผ่ นี่พี่ ไผ่อ๋อ ไผ่ วิ่งมาโอ้ โหหล่อมากนี่ไงพี่ ไผ่ พี่ไผ่วันเกิดแกใกล้วันเกิดแกด้วยคุณผู้ชมมา รวมตัวกันเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับเราก่อนแข่งถึงความสัมพันธ์ฉันพี่น้องที่เริ่มเลื่อนขั้นมาเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์
มุกที่ชอบแห่ชอบแซวกันตลอดนะคะ
ที่บอกว่ากล้องห้วยไร่เนี่ยใช้ข้ออ้างว่ามาหาเบิ้ล

เพราะว่าดูในภาพนะคะกล้องเขารักเบิ้ล

โอ้โห มันยังไม่สาแก่ใจใช่ไหมเมื่อสักครู่

ให้ดูสัมภาษณ์แบบยาวที่มาที่ไปก่อน
เขาจุ๊บกันแล้วเขาก็จุ๊บกันอีกแล้วอีกนะคะ

เอาเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดที่กรสินครับ

คือด้วยสถานการณ์โควิดมันคนไปทำบุญก็น้อย
เนาะที่เขาหยอกเออว่าชอบหนีหายไปด้วยกัน แต่ก็มีห่วงมีหึง ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ

แล้วถ้าช็อตเมื่อกี้ออกไปยังไงคะ ก็ไม่เป็นไรครับรักกันอยู่แล้ว ก็รักกันอยู่แล้ว โบ๊ะบะ
นั่นปะนั่นอันนิดนึงนะคะเอาใจคนสายตัวเลขนะคะ ให้ข้อมูลค่ะ คุณก้องห้วยไร่ใส่เบอร์ ยี่สิบสาม
สี่ค่ะส่วนเรื่องความรักของเราสองคนและ

ดิฉันตามต่อไปนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อนะคะว่า
ทั้งคู่ เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ย อุ้ยจูบปากกันนะ
เขาไปจนปากเขาเปื่อยอย่างที่พี่แจ๊คบอกจริงนะหลายรอบมากเลยอะดูดิ

เดี๋ยวก่อนนะคุณน้องเบลเนี่ย

คู่จิ้นคู่วายสมัยนี้เขาเป็นเพื่อนเขาก็แบบพัฒนาความสัมพันธ์ได้
จะตายคุณผู้ชมค่ะเราติดตามกันต่อไปมีให้ลุ้นนะคะ